เราไปดูบรรยากาศการเดินทางกลับไปที่ญี่ปุ่น
สู้ต่อนะครับของบรรดานักเตะสามหนุ่มที่กลับมารับใช้ทีมชาติไทย
แล้วก็ต้องกลับไปเล่นให้กับต้นสังกัดในญี่ปุ่นรวมถึงกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ
ก่อนหน้านี้ครับทางธีราทรบุญมาทันนั้นเดินทางกลับไปก่อนแล้วนะครับตั้งแต่ในช่วงเช้านะครับของเมื่อวานหลังจากที่จบการแข่งขันทันทีในวันอาทิตย์ในวันจันทร์ธีราทรเดินทางไปเลยขณะที่ อีกสามคนนะครับสองคนเล่นในเจลีกก็คือมุ้ยธีรศิลป์แล้วก็เจชนาทิพย์อีกหนึ่งคนคือตองกวินครับเล่นอยู่ในยุโรปกับ โอ เอช ลูเวนในดิวิชั่นสองของเบลเยียมเดินทางกลับ
แฟนก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับบางคนเห็นแล้วก็จำกันได้นะครับ มาขอถ่ายรูปกัน
ปิดท้ายที่มุ้ยธีรศิลป์ครับยิงไปสองลูกที่ญี่ปุ่นกับซานเฟเช่ก็บอกว่าต้องยึดตัวจริง ให้ได้ต่อเนื่องต่อไปและหวังว่าจะเล่นครบเก้าสิบนาทีบ้างซึ่งก่อนที่ทั้งสามคนจะแยกย้ายก็ได้ให้กำลังใจกันและกันด้วยครับ

จากไป ไป เร็วเลย ช้า สุดเลยเจอะ

ขณะที่ควันหลงจากศึกคิงส์ครับก็ยังมีกันอยู่นะครับ
ล่าสุดบนโลกโซเชียลมีเดียก็

ทีมชาติกาบองจากสโมสรซาแธมตัน
พรีเมอร์ลีกก็คือมาริโอเลมิน่ามีการโพสต์อินสตาแกรมนะครับ

หลังจากที่มีการพูดคุยกันในช่วงรับเหรียญรางวัล
เลมิน่าแท็กถึงเมซี่เจในไอจีพร้อมกับบอกว่า
แม้ว่าเขาว่าตัวเล็กแต่ว่าฝีเท้ายอดเยี่ยมเกินตัว
รู้สึกประทับใจในการมาไทยครั้งนี้กับการต้อนรับที่ดี
ขอบคุณและหวังว่าจะได้เจอกันอีก
ซึ่งชนะทิพย์ก็เข้าไปตอบเลมิน่าว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งและดีใจ
ที่ได้ดวนกันในสนามหวังว่าจะได้พบกันอีกครั้งเช่นเดียวกันนะครับ
อีกหนึ่งจังหวะครับเจก็ยังมีการโพสต์ขอโทษ
มาตินสเคอร์เทลกัปตันทีมชาติสโลวาเกียที่เขานั้น
เตะบอลนะครับไปโดนใบหน้าของสเกอร์เทลจนตาลอยแล้วก็เหมือนลิ้นจุกปากกันแล้วต้องช่วยกัน
ตอนนั้นในเกมเนี่ยเราก็ตกใจเหมือนกันนะครับเนี่ยครับ
จังหวะจะกระดกต่อให้กับทางธีรสินนะครับ
โดนหน้าสเกอร์เทลแล้วลงไปก็ร่วง
แล้วก็เหมือนกับมีอาการช็อกตาลอยแต่สุดท้ายก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ
เทลก็มาตอบกลับทางทวิตเตอร์ว่า
ขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่เป็นห่วงเขา

จังหวะเกมเนี่ยนาทียี่สิบแปดแล้วนะครับ
ก่อนที่สเคอร์เทลนั้นจะได้รับการประถมพยาบาลและสามารถกลับมาเล่นต่อได้
แล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวไปพักนาทีที่เจ็ดสิบสาม
ล่าสุดก็เล่นอยู่กับเฟเดบาเช่นะครับอดีตกองหลังของลิเวอร์พูล
อีกหนึ่งเรื่องนะครับการกีฬาแห่งประเทศไทย
ที่จะเรียกค่าชดเชยกรณีที่มีเก้าอี้จำนวนหนึ่งครับ
พังเสียหายที่ราชมังคลากีฬาสถานหลังจากจบเกมรอบชิงชนะเลิศ
ซึ่งมีแฟนบอลเข้าไปชมเกือบเต็มความจุของสนาม
ก็คือ สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า คน
เบื้องต้นต้องรอผลก่อนนะครับ
ต้องตรวจสอบก่อนว่าสาเหตุเกิดจากความเสื่อมสภาพที่ใช้งานมาอย่างยาวนาน
เกิดจากการเข้ามาเชียร์ของแฟนบอล
จากนั้นจึงจะประเมินความเสียหายเพื่อส่งเรื่องให้กับผู้บริหารของการกีฬาแห่งประเทศไทย

ก็ต้องเช็คกันก่อนว่าก่อนที่สนามมาใช้งาน
ฝ่ายจัดก็ต้องเช็คอยู่แล้วว่าสภาพเก้าอี้เป็นอย่างไรบ้าง
เช่นเดียวกันการเชียร์ถ้าเกิดว่าไม่มีการขึ้นไปยืนบนเก้าอี้เนี่ย
ก็อาจจะไม่เสียหายขนาดนี้หรือว่าอาจจะเสื่อมสภาพจริง
สาเหตุพวกนี้นะครับก็ต้องมีการตรวจสอบให้แน่ชัดเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย

ถ้าเกิดว่าครั้งต่อไปนะครับจะมีความเสียหายแบบนี้อีก
ได้หาทางป้องกันป้องปรามเอาไว้ได้นะครับ